ไปร้องขอความช่วยเหลือจากมูลนิธิปวีนาหงษกุลเพื่อเด็กและสตรีนะครับ
บอกว่าให้ช่วยตามจับลูกสาวคนเล็กของเธอหน่อย
เพราะว่าไปก่อเหตุสาดน้ำกรดใส่ลูกสาวคนโตกับหลานอีกสองคนนะฮะ
คือลูกสาวคนโตกับหลานอีกคนหนึ่งรวมเป็นสองคนจนบาดเจ็บสาหัส
ตอนที่นอนกันอยู่ด้วยนะครับผู้หญิงคนนี้นะครับ
หลานสองคนนะรวมเป็นสามคน
ถูกลูกสาวคนเล็กใช้น้ำกรดสาดใส่ใบหน้าจนอาการบาดเจ็บสาหัส
ในห้องพักตอนที่นอนหลับกันอยู่ที่แฟลต์ย่านร่มกล้าวนะครับ
หลังจากนั้นก็อาศัยช่วงชุลมุนหลบหนีไปนะครับ
โดยเธอบอกว่าเพิ่งมาเช่าอยู่ที่ห้องนี้ไม่กี่สัปดาห์
ช่วงวันที่หนึ่งมีนาคมหลังจากที่มาติดต่อขอเช่าห้อง
อยู่ลูกสาวคนโตก็ติดต่อมาว่าจะมาพักอยู่กับแม่ด้วย
แล้วก็ขนของขนเสื้อผ้ามาอยู่กับแม่
มีลูกชายวัยสิบขวบกับลูกสาววัยหกขวบมาอยู่ด้วยนะครับ
ก็ไม่ได้ถามว่าเออมีปัญหาอะไรกับสามีอะไรมาหรือเปล่า

ก็กระทั่งช่วงวันที่สามมีนาคมนะลูกสาวคนเล็กอายุ๓
ลูกสาวคนโตอายุสามสามมากับหลานสองคนมาอยู่กับแม่
อีกสองวันต่อมาลูกสาวคนเล็กอายุสามสิบเอ็ดก็มาขออยู่ด้วยอีก
บอกว่ามาขออยู่ด้วยสักวันสองวันเดี๋ยวถ้ามีที่อยู่ใหม่เดี๋ยวหนูจะไป
แต่อยู่เมื่อสองทุ่มฮะลูกสาวคนเล็กนะครับ
ไปซื้อขนมกับนมเปรี้ยวมานั่งกินอยู่คนเดียวก็ไม่มีใครเอกใจอะไร
แล้วคืนวันนั้นประมาณสี่ทุ่มนะครับ
หลังจากที่เข้านอนกันหมดนะฮะอยู่ดีครับ
ลูกสาวคนเล็กนะฮะ ช่วงตีสามนะครับทุกคนกำลังนอนหลับอยู่นะ ค่ะ
อยู่ดี หลานสาวสองคนหลานชายกับหลานสาวสองคนเนี่ย
ก็ร้องตะโกนว่าให้ช่วยด้วยให้ช่วยด้วย ค่ะ
เพราะว่าลูกสาวคนเล็กเนี่ยไปเอาน้ำกรดมาสาดใส่นะฮะ
ลูกสาวคนโตก็พยายามจะไปช่วยลูกนะสุดท้ายแล้วก็โดนด้วย
ที่ลูกสาวคนเล็กจะวิ่งหนีหายออกจากห้องไปนะครับ
แล้วผู้ที่เป็นแม่นะก็มาเปิดไฟดูในห้องว่าใครเป็นอะไรยังไงกันบ้าง
พอเปิดไฟแทบช็อกเพราะว่าหลานชายหลานสาวถูกน้ำกรดสาดใส่หน้า
ถึงขั้นที่แบบมีเลือดไหลลอยไหม้ดำท่วมหมดเลยอะนะครับ
ส่วนตัวลูกสาวคนโตเนี่ยโชคดีที่โดนเฉียดเข้าแถวข้างใบหน้ากับแขนนะครับ
เรื่องที่เกิดขึ้นก็ไม่รู้เหมือนกันว่าทำไมลูกสาวคนเล็กต้องทำกับพี่สาวกับหลานได้ขนาดนี้
แต่แม่บอกว่าพี่น้องคู่นี้เนี่ยเขาก็ไม่ถูกกันมานานแล้วแหละตั้งแต่เด็กยันโตอะ ค่ะ
จนกระทั่งโตกันไปแล้วแยกกันไปแล้วมากลับมาขออยู่กับแม่อีกแล้วก็มีเรื่องขึ้นจนได้
ตั้งแต่นานแล้วค่ะตั้งแต่ตอนเขาสิบขวบแล้ว

ก็แค่พี่สาวเขานี่ทราบภายหลังนะคะ

แล้วเขาก็เลี่ยงกันเขาไม่ได้ทะเลาะกันเลย
เห็นลูกสาวคนรองเขาถือเข้ามา
ก็คิดว่ามันเป็นนมเปรี้ยว

ตอนสองทุ่มแล้วก็ตีสามก็เริ่ม
นอนอยู่ห้องตอนตีสามตีสามนั่นแหละ

ได้ยินเสียงผู้หญิงคนหนึ่งบอกว่า
มันจะฆ่ากูมันจะฆ่ากู
แล้วเด็กเขาก็วิ่งชนกำแพงแบบ

อะไรสักอย่างมันผีเข้าเราก็ไม่กล้าออกมาดู
จนพี่ชั้นสองเขาลงมาถึงจะลงมาดู
เขาบอกว่าเด็กโดนน้ำกดลาด
เพิ่งมาอยู่ อะไรอะเห็นแต่ผู้หญิงนะ

เข้าขนของขนอะไรเข้ามาก็ยังว่า
มีแต่เด็กผู้หญิงก็ยังอุ่นใจหน่อยว่ามีแต่เด็ก
วันนี้นางปวีนาไปเยี่ยมอาการของแม่กับเด็ก

ส่วนเรื่องของคดีความนะครับ
ตอนนี้ยังต้องตามตัวคนก่อเหตุอยู่นะครับ
ทางตำรวจนครบานสามแล้วก็เจ้าของพื้นที่คือสอนอร่มกล้า
ลงพื้นที่ไปเก็บหลักฐานในที่เกิดเหตุแล้วนะครับ
ตำรวจบอกว่าก็คงจะใช้เวลาไม่นานนะครับ

เพราะว่าก็รู้ชัดเจนว่าใครเป็นคนก่อเหตุแต่ตรวจสอบประวัติแล้วนะครับคนที่ก่อเหตุเนี่ยเคยถูกดำเนินค
ษออกมาเมื่อปีห้าแปดสำหรับลูกสาวคนเล็กของบ้านที่ก่อเหตุนะครับ
พนักงานสอบสวนขออนุมัติศาลออกหมายจับแล้วนะครับ
ข้อหาพยายามฆ่านะ
ใช้น้ำกรดสาดอย่างนี้เนี่ยพยายามฆ่าเลยนะฮะ
บาดแผลคนเจ็บเนี่ยรุนแรงมากนะครับ
โดยผู้ก่อเหตุมีลักษณะเตรียมการด้วยนะฮะ
แจ้งข้อหาพยายามฆ่าเพราะแอบเอาน้ำกรดใส่ขวดนมเปรี้ยว

ที่แม่บอกไงบอกเอ๊ะทำไมซื้อนมเปรี้ยวมาดื่มตั้งแต่ค่ำ

กลางคืนมาก็ก่อเหตุเลยนะครับ